คุณผู้ชมคะที่ราชบุรีถ้าช้ากว่านี้อีกนิดสู่ขิตแน่นอนพลทหารคนนี้
คือมีคนไปเจอพลทหารรายนี้นะคะว่ายน้ำว่ายน้ำธรรมดาไม่เท่าไหร่

มันถึงตายเอาเด้อแล้วตอนชาวบ้านไปเห็นนะคะ
คือผลุบโผล่แบบหมดแรงคือจะตายไม่ตายแหล่อยู่แล้วอะ
ชาวบ้านเขาก็เลยรีบไปช่วยเอาไว้เอาลองดูกันหน่อยนะคะ จะหมดแรงอยู่แล้ว ที่พี่เห็นคือมันจะหมดแรงเลยใช่ไหม
นี่ชาวบ้านนี่เขาก็ไม่ได้แค่นั่งเมาส์กันเฉยนะ
เขาแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาช่วยนะคะถึงได้รอดอะ
คือถ้าว่าอย่างนี้แล้วก็ทำท่าจะหมดแรงแสดงว่าไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ใช่เพราะว่าดูมีความอยากจะเอาชีวิตรอดอยู่

นี่ไงคนก็ถามไหว้ทำไม

ดีดหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าน้อยใจหรือเปล่าหรือยังไง

พอเมืองราชบุรีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลย
ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นลายดอก
ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแม่กลองโผล่อยู่แบบนี้
ผู้ช่วยพนักงานอาสาชุมชนตลาดเทศบาลเมืองราชบุรีคือ
คุณมนูเขาได้ยินเสียงเลยลงไปช่วยเหลือ
จนทำให้พลทหารรายนี้รอดชีวิตได้อย่างหุดหวิด
แล้วก็มีทหารมารับตัวไป
คุณมนูเล่าบอกว่าก็กำลังดูแลชาวบ้านที่มาปล่อยปลาอยู่พอดี
ก็มีคนมาบอกว่านี่เห็นคนว่ายน้ำอยู่กลางแม่น้ำเหมือนจะจมเลย
รีบไปช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัย
ตอนไปถึงท่าน้ำผู้ชายคนนี้จะหมดแรงอยู่แล้ว

เขาบอกพยุงตัวไว้พยุงตัวเข้าฝั่งให้ได้
แล้วก็รีบโยนเชือกแล้วก็ลากเข้าท่าน้ำแจ้งกู้ภัยปฐมพยาบาล
มาถ่ายข้างบนนึกได้ถ่ายรูปไว้ข้างบนไว้ก่อนเลยแล้วก็ลงไปถ่ายข้างล่างรูปที่ตรงให้ ดีไม่จมนะ เขาเห็น

เขาเห็นว่าเอ๊ะนั่นมันคนทำไมลอยกลางแม่น้ำ
เขาสงสัยเขามีอะไรเปล่า

พี่มีอะไรเปล่าโดดโดดน้ำลงไปทำไมมีอะไรช่วยไหม
อันนี้ผมก็เลยบอกให้เขาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
คำถามที่หลายคนถามว่าแล้วไหว้ทำไม

เขาเป็นทหารเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อย

กระโดดลงแม่น้ำแม่กรองจะหนีนั่นแหละ
แล้วแม่น้ำเนี่ยนะคะโอ้โหขอต่อให้คนว่ายน้ำแข็งอะมันก็อันตราย
ทีมข่าวประจำจังหวัดราชบุรีนะคะก็เลยติดต่อไปยังหน่วยงานทหาร

และผู้บังคับบัญชาทราบเรื่องแล้วก็จะสอบถามถึงความจำเป็นที่
ที่ต้องหนีทหารแล้วก็ต้องถึงขั้นจะเอาชีวิตมาแลกขนาดเนี้ย